คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ตามต่อเรื่องเพื่อนบ้าน
เรื่องหมาหมาถึงขั้น ขอไม่ พี่อุ๋ยขออภัยหันหันไป หันหน้าไปพอดี ตกใจ
ก็สองบ้านเขามีหมาทั้งสองบ้านไงแล้วมันเป็นเรื่องหมาหมา
หมาไปกัดไก่หมาไปฉี่หน้าบ้านจนถึงขั้นยิงกันไง
จริงค่ะแต่ว่าเพื่อนบ้านทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาให้ข้อมูลที่มันยังไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ถึงสาเหตุนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ

คือเพื่อนบ้านที่แฟลต์ดินแดงอะค่ะเขาทะเลาะกันบ้านสองหลังนะคะ
สาเหตุเกิดจากหมาหมาของเพื่อนบ้านไปฉี่หน้าบ้านของนายสันติคนในคลิป
สันติก็เลยเอาปืนออกมายิงใส่หมาสามนัด

ไม่ได้ยิงใส่หมาอย่างเดียวกลับมายิงอีกหนึ่งนัด
กระสุนไม่โดนใคร อันนี้คือภาพเหตุการณ์เมื่อหนึ่งตุลาคม
ทีนี้ค่ะทางฝั่งที่โดนยิงใส่ก็คือทางฝั่งของนายกันตินัน
เขาบอกว่าสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์ในคลิป ก็คือหกเดือนก่อนช่วงต้นเดือนกันยายน
มีเหตุช่วงเดือนช่วงหกเดือนที่แล้วนะคะ มีเรื่องกับครอบครัวของนายสันติมาก่อน ครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่าหมาของนายสันติคนยิงปืนนะคะ
ไปกัดไก่ชนของนายกันตินันคนที่ถูกยิงอืม
นายกันตินันก็เลยไปบอกในศักดิ์ ซึ่งเป็นพ่อของนายสันติคนยิงอะค่ะ
ว่าถ้าหมามากัดไก่อีกนะ จะไล่ตีหมา
นายสันติคนยิงได้ยินค่ะ ก็เลยพูดขึ้นมาว่า
ถ้ามึงตีหมากูกูก็จะตีมึง โอ้โห
ทำให้บ้านสองหลังนี้ทะเลาะกัน แล้วเรื่องมันบานปลาย
มีการถือมีดดาบไล่ฟันกันบนถนนในแฟลต์ดินแดง นี่นะคะ
ก็คือเป็นคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้ครับแล้วเขาบอกว่าจังหวะที่ทะเลาะกัน
เอามีดไล่ฟันกันเนี่ย นี่เอามีดไล่ฟันกันนะคะ
พ่อของนายสันติคนยิงอะค่ะ ต่อยพ่อของนายกันตินัน
คนที่ถูกยิง นี่ จนคุณพ่อศีรษะที่หน้าผากตรงนี้ปูดแบบนี้
แล้วคุณพ่ออายุเจ็ดสิบสี่แล้วชื่อว่าในหลวน นี่นะคะ
แล้วก็ที่ต่างฝ่ายเขาทะเลาะกันเอามีดดาบไล่ฟันกันเนี่ย
ก็มีตำรวจสอนอดินแดงมาระงับเหตุตามเหตุการณ์ในภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ด้วย
แล้วก็เป็นคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
อายุเก้าขวบสุนัขที่นายกันตินันคนถูกยิงเลี้ยงไว้
ครับ ไปฉี่หน้าบ้านในสันติเนี่ยเจ้าลีโอลูกศรสีเหลืองเนี่ย
นายสันติก็เลยเอาบีบีกันยิงใส่หมา จนหมาขาเจ็บ นี่ค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันอีกรอบนึง จากนั้นนะคะมีการไปหยิบปืน
เป็นปืนจริงนะคะทางฝั่งนายสันติไปหยิบปืนจริงออกจากในบ้าน
ยิงใส่นายกันตินันแต่ไม่มีใครเจ็บก็มีการแจ้งความเอาไว้ที่สอนอดินแดง
ตำรวจสอบปากคำนายสันติคนยิงอะสามชั่วโมงแล้วให้ประกันตัวออกไป
ทีนี้ค่ะพอได้ประกันตัวออกไปเนี่ยคนยิงคนนี้ได้ประกันตัวเนี่ยนะคะ
ทางฝั่งนายกันตินันคนที่ถูกยิงใส่เขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย
เป็นเพื่อนบ้านกันด้วยอ่าแล้วได้ประกันตัวออกมาแบบนี้
เขาจะปลอดภัยไหม และเขาก็บอกว่าเนี่ยตัวคนยิงอะ
เป็นลูกอดีตตำรวจนะ กลัวเรื่องอิทธิพลกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยนำเรื่องนี้มาร้องเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ ล่าสุดวันนี้
แม่ของนายสันติมือยิงอะค่ะก็คือนางสุนันออกมาชี้แจงแทนลูกชาย
ข้อมูลก็จะเป็นอีกแบบนึงแม่บอกว่าฟังทางฝั่งเราด้วย
จริงแล้วทางฝั่งนายกันตินันที่บอกว่าถูกยิงเนี่ยนะ
เขามีเล้าไก่ชนอยู่ถัดจากบ้านแม่ไป ตอนแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของหมา
นายสันติไปกัดไก่แล้วก็ด่ากันหยาบคล้ายแล้วมันบานปลาย
เอามีดไล่ฟันกัน แล้วแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยแม่มีหลักฐาน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดฝ่ายของนายกันตินันที่บอกว่าถูกยิงนั่นแหละ
เอามีดดาบมาขู่ก่อนภาพนี้ค่ะ แม่บอกว่าฟังความฝั่งทางแม่ทางนายสันติด้วย
ฝั่งนายกันตินันที่บอกตัวเองเป็นผู้เสียหายตัวเองโดนยิงใส่เนี่ย
นี่มีดดาบยาวเบอร์เรอเลยเป็นคนเอามีดดาบมาขู่ก่อนนะ
เป็นคนมาหาเรื่องก่อนนะ ทางฝั่งนายกันตินันโกหกที่บอกนักข่าวว่าโกหก
แล้วก็บ้านแม่ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรด้วย
ครับ เจ้าสันติเขาก็เอาปืนบีบีกันอะยิงลงพื้นปืนลูกพลาสติกอะแล้วมันก็กระเด็นก็โดนหมามันก็ไม่ได้นั่นหมามันก็ร้องมันตกใจ
แต่นี่เจ้าของเขาก็ถือมีดดาบมาสองคน มึงเก่งกับหมาหรือ อะไรมึงแน่จริงมึงออกมาเขาเป็นคนฝ่ายมาด่าทอนะคะแล้วตำรวจเขาก็ยึดมีดไปแล้ว
แล้วเขาก็ปรับเขาแล้วเขาก็ดำเนิน
คดีสันติว่ายิงปืนในที่สาธารณะแต่ไม่ได้ถูกเขานะคะถ้ายิงอย่างนี้ถ้าเขาจะยิงจริงๆอะมันโดนเขาตายไปแล้วแต่เขายิงลงพื้นขู่ไม่ให้เขาเข้ามา การที่จะมาพูดว่าที่บ้านเรามีอิทธิ
ไปพูดอย่างนี้เราเสียหาย
นี่ไงคะข้อมูลจากทั้งสองฝั่งก็เลยยังไม่ได้ตรงกันซะทีเดียว
ทีมข่าวของเราก็เลยขอสำรวจดูพื้นที่แฟลต์ดินแดงหน่อยนะคะ
ก็คือพื้นที่ที่เกิดเหตุอาคารสิบ อาคารสิบก็เป็นห้องของนายกันตินัน
คนที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายถูกยิงใส่อะนะคะ ครับ
นายกันตินันอยู่แฟลต์ดินแดงอาคารสิบชั้นสอง เป็นอาคารที่อยู่หน้าบ้าน
ของนายสันติคนยิงปืน แบบนี้นะคะเราทำเป็นแผนที่ให้ดู
เล้าไก่ชนของนายกันตินันอยู่ถัดจากบ้านของนายสันติ
มันจะเป็นซอยเล็กเล็กกั้นกลางเอาไว้เนี่ย
เล้าไก่ชนแบบนี้ ทีมข่าวก็เลยถามคนที่อยู่ที่แฟลตดินแดงอะค่ะ
รู้เรื่องไหมรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมหลายคนก็บอกว่า
รู้แต่ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากยุ่งไม่ขอยุ่งได้ไหมนี่นะคะ
เขาบอกว่ารู้แต่ว่าวันที่เกิดเรื่องได้ยินเสียงปืนนั่นแหละ
แต่ก็ไม่รู้นะไม่อยากจะยุ่ง ตำรวจก็แจ้งข้อหานายสันตินะคะ
ส่วนทางฝั่งของนายกันตินัน ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
เพราะมันก็มีภาพหลักฐานอีกว่าทางฝั่งในกันตินันถือมีดยาว

แต่ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะว่าสองฝ่ายให้ข้อมูลที่แบบมันไม่ได้ตรงกันสักทีเดียว
เดี๋ยวคุยกับพยานบุคคลเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดปิดเพิ่มนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของอิทธิพลอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ครับ